ไปทำบาปอีกแล้วเหรอคะ เออเอาแบงค์ปลอมไปใส่

คุณผู้ชมก็ต้องเตือนนะฮะต้องระวังกันหน่อยนะครับ
อันนี้คืองานประเพณีใส่ดอกอินทะขินครับ

สิบ พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนะครับที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารครับในตัวเมืองเชียงใหม่
มีพุทธศาสนิกชนเข้าไปร่วมใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์หลวงตามประเพณีกันเยอะแยะมากมายเลยดูสิฮะ
ทีนี้ไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน่อยมันมีสิ่งแปลกปลอมในงานประเพณีที่ดีงามก็ปรากฏออกมาครับนี่ฮะนายประสิทธิ์ชูดวง
ซึ่งเป็นกรรมการวัดเนี่ยบอกว่า ทุกวันนะกรรมการจะเปิดตู้รับบริจาคนับเงินแล้วก็เอาเงินที่ประชาชนบริจาคเนี่ยไปฝากธนาคาร
แต่ไปพบแบงค์ร้อยหนึ่งฉบับเอ๊ะทำไมมันแตกต่างจากแบงค์อื่นล่ะ
เพราะว่าผิวมันเรียบผิดปกตินะมันต้องมีลายน้ำใช่ไหม
จริงเนี่ยมันต้องนูนหน่อยเอ๊ะทำไมอันนี้มันถึงเรียบ
จับแล้วมันลื่นเหมือนกระดาษทั่วไป
ไปส่องไฟดูลายน้ำก็ไม่มี
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนทำบุญเขาตั้งใจ
หรือว่าเขาไปรับแบงค์ปลอมมาโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นแบงค์ปลอมเหมือนกันก็ไม่
ซึ่งธวัฒน์ก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะครับ
เพื่อเตือนให้ประชาชนระวังเรื่องของแบงค์ป้อม
ซึ่งวัดเองก็ต้องระวังเรื่องของแบงค์ปลอมเช่นเดียวกัน
ระบาดไปทั้งพ่อค้าแม่ค้าอันนี้เข้ามาที่วัดแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิคะทำบุญนะจริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเงินหรอกเกี่ยวที่จิตใจเนาะ